ไปดูอีกหนึ่งคนที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้มีความสุขเหลือเกิน

เพราะว่าแม่เนี่ยอวดรูปสุดเซ็กซี่
พร้อมกับแฮสแท็กเด็ดแบบนี้ว่า

หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากงานนี้พี่บุ๋มบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ที่ถ่ายรูปนี้ไปเนี่ยรวมถึงภาพที่ไปดำน้ำเพราะว่าโรงแรมที่
พัทยาเนี่ยเชิญไปให้ช่วยโปรโมทหน่อยนะคะแล้วก็กว่าจะถ่ายได้นะโอ้โหใช้เวลานานมาก
ไปทั้งทีปรดาตัวแม่ทั้งทีเนี่ยภาพก็ต้องไม่ธรรมดา พูดถึง
นิดนึง อันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยจะถามว่าเอาจะ
เน้นแนวแบบเซ็กซี่ตึงตังเหมือนสมัยก่อนไหมก็คงไม่ใช่
แล้วแหละนะคะเราก็คือลงน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำตามวัยแต่ให้
ดูว่าเออนะแบบเราอุตส่าห์ดูแลรูปร่างเราให้มันแบบเป็นเชฟ
เพราะว่าบุ๋มเองไม่ใช่คนผอมค่ะแต่เป็นคนมีทรงของเราเราก็จะรู้
ว่าเราต้องอะไรตรงไหนภาพทุกอย่างคือเพื่อโปรโมทจริงแล้ว
ผมก็วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีไปจังหวัดอื่นที่อื่น
อื่นเรื่อยไปต่อไป ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่คนแซวว่า
แม่บุ๋มโป๊ะแตกหรือเปล่าแอบพาใครไปเที่ยวด้วยเพราะว่ารูป
ถาดอาหารมื้อเช้าที่ลอยในสระเนี่ยด้านมีสองชุดจ้ะสองชุดใหญ่ๆเลย
เอ๊หรือว่าจะแอบซุ่มคบหนุ่มคนใหม่หรือเปล่าไม่บอก

แอบมีแฟนเหรอพี่ หลายคนสงสัยเลย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะ
บุ๋มบอกว่าบุ๋มกินคนเดียวแต่ทางโรงแรมเขาบอกว่าไม่เป็น
ไรหรอกค่ะใส่ไปสองชุดนั่นแหละมันดูเต็มดีเพื่อนเพื่อนไปกัน
คน ค่ะไปกันสี่คนค่ะดังนั้นกินกันก็แชร์กันตรงนั้นนะคะ
ดิฉันโฟกัสเรื่องของวันนี้มากกว่าค่ะวันนี้สำคัญมากค่ะ
คุณแม่บุ๋มปนัดดาของเราหลังจากที่ไปรำบูชาองค์พญานาค
มาที่คำชโนธนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่เจ็ดใบค่ะเลขท้ายสองตัว
ลอตเตอรี่นะคะห้าสามรับไปเลยค่ะนี่ค่ะ จากผล งานล่าสุดโอ้โ หได้โอ้ โห ตายแล้ว
โชคได้ลาบกันไปเอายินดีด้วยยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ โอ้ตาย
และแม่บุ๋มแม่ทุกสถาบันนะตอน แม่มานะคะ แม่มาแม่มา